ท่าที่เราสัมผัสนะเหมือนเราไปเห็นในทุนเขามีการป้องกันตัวเองในเรื่องโควิดบ้างน้อยขนาดไหน ครับ
ที่ดูข่าวนะครับ ถ้าทั่วประเทศเลยเนี่ย อ่า ยอดติดเชื้อของแต่ละวันก็ยัง ก็ยังมีขึ้นกันอยู่เลยครับพี่
ใช่แต่ว่าแต่ว่าในฮอกไกโดเนี่ยคืออาจจะไม่ได้ติดต่อวันเยอะแต่ว่า ยอดรวมของคนที่ติดเชื้ออยู่แล้วเนี่ยก็ยังมีอยู่ประมาณแบบ
เจ็ดแปดร้อย คนอยู่เหมือนกันครับ การป้องกันของเขาผมคิดว่าคนส่วนใหญ่ก็คงจะก็คงจะกลัวแล้วก็คงจะแบบเหมือนมีการระวังตัวเองดีอยู่แล้วนะครับ
ใส่หน้ากากหรือว่า จะไม่ไปในที่สุ่มเสี่ยงที่แบบคนเยอะๆหรือที่แออัดอะไรอย่างเงี้ยครับคือคือคนส่วนใหญ่เขาก็จะเขาก็จะระวังตัวกันอยู่แล้วแต่ว่า ในทุกๆที่ทุกประเทศอะมันก็จะมีคนอยู่บางคนอยู่บางกลุ่มที่แบบคิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้งคงไม่อันตรายอะไรขนาดนั้น ก็จะยังยังไปไหนยังทำกิจกรรมเหมือนที่เคยทำอยู่อะไรเงี้ยก็ ผมก็เห็นตามข่าวบ้างที่แบบเออก็ยังก็ยังไปรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมต่างๆก็ยังมีอะไรอืม
พอลีกมันแข่งไม่ได้เนี่ย มันก็กระทบในเรื่องของของทีมค่าใช้จ่ายของทีมเองด้วยที่ยังต้องต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่ในในเรื่องของเงินเดือนของนักเตะเอง หรือว่าสปอนเซอร์เองที่เขา ไม่ได้เปิดขายหรือว่าไม่ได้เปิดธุรกิจในสิ่งที่เขาควรจะทำอะไรเงี้ยมันก็มันก็กระทบตรงนี้ไปหมด คือเหมือนเหมือนแต่ละสโมสรแล้วก็รัฐบาลด้วยทางเจ
จริง ๆ ก็ ก็ส่งผลพอสมควรแหละครับ เพราะว่า เพราะว่าด้วยความที่ชีวิตประจำวันของ ต ใน ในแต่ละวันของเราเนี่ย ของผมเองเนี่ย ก็ ก็จะมีการเล่นฟุตบอล การซ้อมฟุตบอลมาอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าคือพอ พอมันไม่ได้ซ้อมเนี่ย มันก็เลยแบบโอเคแหละ มันก็มีเบื่อบ้าง มี อืม กร่อย ๆ บ้าง อะไรเงี้ยครับ แต่ว่า เอ่อ ก็ ก็ต้องหาอะไรทำ ต้อง ต้องออกกำลังควบคุมตัวเอง

ในแต่ละประเทศเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ถ้าพูดถึงจุดประสงค์ของการฝึกซ้อมอะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไทยเองที่เบลเยียมหรือว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็จุดประสงค์การซ้อมไม่ต่างกันมากมันก็จะมีแบ่งอยู่แล้วแหละว่าโอเคถ้าแข่งปลายสัปดาห์แข่งสุดสัปดาห์เนี่ย วันไหนจะหนักได้บ้างแล้ววันไหนจะค่อยๆลดลงมาจะเป็นแท็กติกหรือว่าจะเป็น ความเข้าใจในเกมอะไรเงี้ยก็จะมีแบ่งวันกันอยู่แล้วครับผมแต่ว่าที่ผมรู้สึกว่ามันต่างกันอะคือคนไทยเองก็จะมีในเรื่องของ
เป็นการให้เกียรติกันมากกว่า แต่ว่ามันก็เลยส่งผลมาถึงในสนามนะครับ ว่าทุกคนก็ก็เท่าเทียมกัน แล้วก็กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองกล้าที่จะแข่งขันที่จะทำอะไรโดยที่ โดยที่ไม่ต้องเกรงใจว่าว่าใครจะคิดยังไง ตรงนั้นผมเลยผมเลยมองว่ามันเป็นข้อแตกต่าง ที่ที่ทำให้ตรงนั้นมันมีความเข้มข้นสูงกว่า ในส่วนของญี่ปุ่นเนี่ย ผมก็มองว่าญี่ปุ่นก็มีความเป็น senior junior ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็มีความเคารพมีความเกรงใจค่อนข้างเยอะในวัฒนธรรมของเขานะครับ แต่ว่าคือ
พอพอพอในเรื่องของการทำงานในเรื่องของสนามเนี่ยเขาก็จะตัดตรงนั้นออกไปอะแล้วก็แล้วก็เขาก็จะกล้าที่จะทำทำในสิ่งที่เขาควรจะทำผม ก็เลยมองว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นตรงกลางระหว่างไทยแล้วก็ที่เบลเยียม อืมด้วยความที่แบบเราทำอาชีพนี้เป็นเป็นอาชีพเราแล้วก็เป็นสิ่งที่เรารักด้วยอะครับแล้วก็อยากที่จะแบบรักษามาตรฐานรักษาร่างกายตัวเองสภาพร่างกายให้แบบ ให้แบบเล่นได้ใน
ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ดีเกิดขึ้นอะผมคิดว่าก็ก็คงจะอยากให้มันถึงอยู่ครับ
อยากให้ฝากถึงแฟนๆชาวไทยนิดนึงฮะที่เป็นแฟนของกวิน ครับ
อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคน ก็คงจะได้รับผลกระทบจากจากไวรัสโควิด สิบเก้า